หนุ่มเป็นคนที่ตอแหลเก่งที่สุดในโลก
ล่าสุดใหม่ดาวิกาเขาพูดมาแล้ว
ในแถลงนางรู้สึกนางงานไปงานโตโยต้า

ใหม่ดาวิกาปัดมีปัญหากับชมพู่อารยา
ยันไม่ใช่คนที่ชมพู่โพสต์นะฮะ

ไม่ซีเรียสนะฮะแล้วก็
ซีเรียสที่พี่ม้ากับพี่มดดำพูดถึงตัวเองในรายการ

แรกคือชมพู่เขาเอาสตอเบอรี่มาขึ้นไอจีแล้วก็พูด

แล้วทางเราก็เอาข่าวนี้มาอ่านมาวิเคราะห์กัน
ทีนี้คนโดยทั่วไปเนี่ยคนโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็ตีประเด็นอยู่แล้ว

เป็นคุณใหม่หรือไม่คุณเจนนี่
เขาก็หาอยู่ว่าคุณชมพู่เนี่ยเขาโพสต์ถึงใคร

แต่ทางคุณมดดำแกก็เลยพูดว่า

เก้าอี้รายการเดียวกันหลายรายการอย่าแหวง
เข้าใจไหม เข้าใจไหม คุณพระดำแกก็ปรารถนาดี
คุณพระดำเขาปรารถนาดีเขาก็เลยบอกมาบอกว่าอ๋อ

กลับมา
คนส่งไลน์บอกว่าคนไหนไม่มาคนนั้นจะโดนเมา
เออ
ไม่ประเด็นคือพี่มดดำหล่อจังเลยค่ะ
ครับเมื่อไหร่จะมีข่าวดีโอ้ตายตาย บอยครับบอย มันดำหล่อมาก

วันนี้วันเกิดยายก้าว คือผู้จัดการของใหม่ดาวิกานะคะ แม่หวานเจี๊ยบเนี่ยนะฮะแม่

เมื่อก่อนเนี่ยหวานเจี๊ยบเนี่ยขายเครื่องสำอาง

ปุ๊บยายชมเนี่ยชอบไปซื้อตอนยอดไม่ถึงปุ๊บ
หวานเจี๊ยบก็จะโทรเรียกชมพู่ชมมาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออก็เรียกบ่อยอย่างนี้ทุกครั้ง
จนในที่สุดก็หอบฮิ้วกันมาด้วยกันตอนนั้น
ชมพู่ก็ยังไม่ได้ดังเหมือนทุกวันนี้ยัง
ก็ไหนจะต้องเรียกฉันมาซื้อเครื่องสำอางตลอดอยู่แล้วเนี่ย

จัดการเลย แล้วนางทำเป็นเหรอ?
คุณกับคุณม้าเนี่ยสมเป็นตำนานของวงการบันเทิงนะ

ก็มันโตมารุ่นเดียวกันหรือเปล่าวะพวกนี้มันก็โตมารุ่นเดียวกัน
ม้าก็จะรู้รุ่นนั้นยุคสมัยเพชรา

ดูไทยรัฐทีวีจากญี่ปุ่น

ตอนแรกก้าวก็อยู่บ้านเอสุภาชัย
ดูคนรุ่นแรกเลยจำไอ้วินไอเวียเดี๋ยวไอ้คุณวินคุณเวียต้องเรียกต้องเรียกคุณแล้วเนาะ นั่นแหละดูตั้งแต่วินเวียตั้งแต่คู่วินเวียมา เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วไง แล้วยังไง
ตั๊กช่างแต่งหน้าคุณเนี่ย อ่า อ่า แล้วยังไง ช่างแต่งหน้ากับเฮเลนเนี่ย ตั๊กทะแรดไง คุณคะ ฉันว่าท่านผู้ชมเราก็ผวนได้ เว้นคำ นี้ กับเฮเลน เป็น คนไปเจอมา เสร็จแล้วก็เลยมาไว้ที่บ้านเอตอนนั้นเขาก็เลยมีปัญหากันมากันมาปัญหากันไป อืม

ต้องขึ้นสงขึ้นศาลกับใหม่แล้วก็แยกเก้า
สิ่งเดียวที่ก้าวออกมาจากบ้านเอ

ก็เลยมาอยู่กลุ่มเดียวกับหวานเจี๊ยบ

อืมก็เลยแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันขึ้นมา

ใครอะ อ๋อเหรอ อีหวานเจี๊ยบเออเมื่อก่อนนาง

ใช่ไหมล่ะชมพู่เองก็ดังแล้ว
เขาบอกว่าปาดกันไปปาดกันมาจนแบบว่า
ใต้เตียงดาราอันนี้เป็นเว็บเนอะ เป็นเป็นเป็นเป็นเป็นเฟซ เว็บเว็บ เพจใช่ไหม อุ้ยไม่เคย เคยคุยกับเคยคุยกับคนเขียนเพจใต้เตียงดาราไหม เออ คุณเคยไหม

หน้า นี่นี่ใหม่กับชมสวยเท่ากันเลย ก็เลยเป็นอักษรย่อเป็นดีนี่กับเพียงดาวเสียกัน มาจากเรื่องมารยาริษยาเมื่อก่อนนั้นดังมาก เสียกันโดยมีผู้จัดการ
ทุกคนก็เลยไปไล่ดูอินสตาแกรมว่าเป็นยังไง
มีสตอเบอรี่เข้ามาเกี่ยวข้องยกพวกมา
มีข่าวว่าไปงานอีเวนต์ด้วยกันยกพวกมาเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนจะเสี้ยกันอย่างนี้
ก็เลยเขาก็เลยบอกนี่แหละน่าจะเป็นคู่นี้แต่วันนี้
บอกแล้วไม่ใช่ ไม่เกี่ยว แล้วใครล่ะถ้างั้นน่ะใครล่ะ ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว เสียกัน คุณสตรอเบอรี่จริง อ้าวสตรอเบอรี่จริงๆ อะไรกันสตรอเบอรี่อะไรกัน สตรอเบอรี่อะไรล่ะ ๆอ๋อเหรอ ไม่ใช่หมายถึงว่าเริ่มมันมา
จากเริ่มมาจากสตรอเบอรี่ในมือชมพู่ คือ ตีความจนกลายเป็นเป็นคู่ อ๋อแต่ สุดท้ายแล้วคือคุณนาย ชมมันบอกเอ้ยเขาบอกไม่ใช่มันคุณนายช
เขาบอกว่าปกตินางชอบพูดกับผลไม้อยู่แล้วชมมี
บ้า ยายบ้าหล่อนจะไปพูดอะไรกับผล เอ้ยคุณไปว่าเขายังไม่ได้นะครับ
ไม้เขาบอกปกตินางชอบระบายกับผล
ไม้อยู่แล้วอะหล่อนตอบคำถามได้
เรื่องไงคะก็พูดกับผลไม้ไปก็ดีไงไม่มีเรื่อง